หนุ่มหล่อกันบ้างนะคะโตโน่ภาคินค่ะเดี๋ยวนี้เขาลุยโครงการรักสิ่งแวดล้อมเนี่ย
เออแต่ก็ทำดีนะได้รับเสียงชื่นชมเลยนะ คะคุณโตโน่บอกว่าเออแม้จะเหนื่อยหนักนะคะ ใช่
แต่ว่าผลตอบรับดีเกินค่าจริง
แต่เท่านั้นยังไม่พอนะคะโตโน่เนี่ยก็วอนทุกคนเลย

เพราะว่าขยะในทะเลเนี่ยส่งผลร้ายมาแล้วนะ
ทำให้พยูนมาเรียมค่ะตาย
เพราะว่าเศษพลาสติกอยู่ในท้องมากมายเหลือเกินนะคะ
อันนี้โตโน่ก็เตือนไว้ให้ระวังด้วยค่ะ
มันไม่ใช่แค่มาเรียม
มันมีพยูนอีกหลายร้อยตัวครับที่ตาย
เราไม่สามารถสร้างเครื่องกลองแม่น้ำ
สร้างเครื่องกรองทะเลได้หรอกครับให้มันสะอาด
เราเลือกที่จะใช้อะไรจะทิ้งลงตรงไหน

รณรงค์ให้ทุกคนรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยละกันนะคะ
ฟังเรื่องโครงการดีไปแล้วอยากจะฟังเรื่องหัวใจบ้างค่ะ

เมื่อมีแฟนคลับแอบเห็นพาสเตอร์ปิดแผล
ที่คุณนิชาเคยให้โตโน่

ตกลงแล้วเนี่ยฝ่ายชายเขาตั้งใจเก็บหรือว่าอย่างไร
แฟนคลับรู้คำตอบแล้วมีฟินแน่นอนไปฟังค่ะ
อุ้ย
แล้วผมโดนบาด
โดนเหมือนลวดบาดมือ
เวลาเรารถไปล้างเราก็ไม่ได้บอกเขานะว่าอย่าเอาออก
แต่ว่าเขาฉีดเขาล้างมันก็ไม่ออก

ในภาพข่าวหรือว่าเวลาตอนที่เราไปถ่ายโฆษณาด้วยกัน
ไม่หลุดก็ดีแล้วครับผมก็อยากจะเก็บเอาไว้ครับ นี่แหละค่ะก็ฝากกันไว้ด้วยนะจ๊ะเรื่องรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็คู่นี้นะเขามีลุ้น
ต่อไปละกัน ภาพหวานออกมาเยอะเหลือเกินแต่ว่ายังไม่ยอมรับสักทีเนาะว่าเป็นอะไรกัน หลายๆคนก็ลุ้นกันอยู่นะคะโตโน่นี่ขึ้นชื่อว่าเป็นตัวพ่อเรื่องรักสิ่งแวดล้อมนะ จ้า